ผ่าภารกิจพิทักษ์ชายแดนใต้ กับยุทธศาสตร์ยุติความรุนแรง
เปิดทุกกลยุทธ์กับทุกความทุ่มเท ในไทยรัฐนิวส์โชว์